สมัยผมเด็กนะที่โตมานิดนึงพอจะเข้าใจการเมืองแล้วนะ
ผมชอบดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดของประเทศไทย
ผมชอบการ์ตูนสามช่อง
นึกถึงอะไรชัยราชวัฒน์ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน

แล้วจะดีแค่ไหนถ้าเราจะได้ดูในเวอร์ชั่นแบบนี้ครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่

เอะอะโวยวายอะไรของเอ็งวะไอ้จ่อย

ใหม่ของรัฐบาลนะสิผู้ใหญ่
ฉันนะเห็นรายชื่อของแต่ละคนแล้วโอ้โห งามไซจริงๆเลยผู้ใหญ่
ไอ้ที่เองว่างามไส้น่ะมันงามยังไงวะ
เอ้า ผู้ใหญ่ไม่เห็นเหรอ
มีทั้งแป้งงี้ เจ้าพ่องี้
ไม่เรียกว่างามไส้ละจะให้เรียกอะไรล่ะผู้ใหญ่
แล้วเองไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไงล่ะไอ้จอย
โอ้โหผู้ใหญ่เนี่ยมันยุคโซเชียลมีเดียแล้วนะ
รู้จักไหมไม่ได้ใช้เป็นนกพิราบสื่อสาร
ข่าวเกิดที่นู้นแป๊บเดียวก็รู้ถึงที่นี้แล้ว
ผู้ใหญ่เนี่ยไม่อัพซอฟต์แวร์ตัวเองบ้างเลย
นี่ไอ้จ่อยลามปามนะเองเนี่ย

เราก็ต้องให้เขาแสดงฝีมือก่อนสิ

แล้วจะสรุปได้เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ

ก็แล้วแต่เองสิวะ ก็อยากจะลองก็ลองไป
ยังไงพวกเราก็ต้องให้เวลาเขาทำงานซะก่อน

แต่จะลองว่าเราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
นไปเลยนะไปไกลๆนู่นเลย

ไปลองให้ไอ้ฉ่ำฟังที่กลางทุ่งกลางนาโน่น
ขอแค่เธอจงไว้ใจ ศรัทธา
ไม่เหมือนการ์ตูนแต่มันเป็นอะไรนะ
เหมือนคนจริงครับคุณผู้ชมฮะ

นี่เป็นแค่ตัวอย่าง ครับ
ส่วนจะได้ดูกันต่อเนื่องที่ไหนนั้นหรือ ค่ะ
แน่นอนคือช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ

แต่เดี๋ยววันเวลาที่แน่นอนนะครับ
จะอยู่ตรงไหนคอลัมป์ประจำเป็นยังไง

อย่างนี้เด็กก็ดูสนุกนะ